อีกหนึ่งเรื่องร้อนที่เผยแพร่ผ่านโลกออนไลน์
ก็คือมีภาพพระสงฆ์ถ่ายรูปคู่กันกับหญิงสาว
แล้วก็มีอาการคือถูกเนื้อต้องตัวกันด้วย
แน่นอนว่าในแง่ของทางหลักธรรมพระธรรมวินัยแล้วเนี่ยคงจะไม่ถูกไม่ควร
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับพระสงฆ์รูปดังกล่าวนั้นก็ออกไปจากวัดพื้นที่จังหวัดกระบี่แล้วครับ
อำเภอเมืองกระบี่บอกว่า พระสงฆ์ที่กำลังเป็นข่าวเผยแพร่ในสื่อออนไลน์
เคยอยู่ที่วัดแก้วโกวารามพระอารามหลวงครับ
ช่วงเข้าพรรษานี้ก็ได้นิมนต์ไปจำพรรษาที่วัดห้วยโต้โดยอยู่
ที่นี่ได้ประมาณ สาม เดือนแล้วครับ วันที่เกิดเหตุคาดว่าน่าจะ
เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา แต่หลังจากมีภาพคู่
กับหญิงสาวในลักษณะที่แนบชิดสนิทใกล้กันเนี่ยทั้งการนั่ง
หน้ากุฏิแล้วก็นั่งภายในกุฏิเผยแพร่ออกไปจึงถูกวิพากษ์
วิจารณ์ครับเกี่ยวกับความไม่เหมาะสมตอนนี้พระสงฆ์รูปดังกล่าว
นั้นออกจากวัดไปแล้ว ขณะที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด
กระบี่ครับตรวจสอบเรื่องดังกล่าวและออกหนังสือชี้แจงเรื่อง
พระภิกษุประพฤติตัวไม่เหมาะสม โดยบอกว่าพระสงฆ์ที่กำลังเป็น
ข่าวเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ คือพระเปรมชัยสุวรรณโนพรรษาสอง
อายุ สามสิบห้า ปี สังกัดวัดห้วยโต้ครับ ตอนนี้ลาสิกขากับพระครู
นาถธรรมาวุฒิเจ้าอาวาสวัดห้วยโต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ